ครับ กลางดึกคืนที่ผ่านมานี่เล่นเอาระทึกเลยนะฮะ
ตำรวจเนี่ยต้องไล่ล่าติดตามรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อคันหนึ่งคือคนร้ายเนี่ยเมายาบ้าใช้ปืนไปจี้ชิงรถมาจากโชเฟอร์รถเขา
นะครับแล้วก็ขับหนีจากสมุทรสาครมาถึงในกรุงเทพนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยไปสิ้นฤทธิ์อยู่แถวสะพานข้ามแยกที่เป็นแยกตากศิลป์นะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องติดหมวกกันน็อกของตำรวจนะฮะ ถ้าตามเวลาในกล้องนี่ก็ตีสามกว่าคืนที่ผ่านมาครับ ค่ะ
คือรถคันนี้ไปชนแนวรั้วใต้สะพานข้ามแยกตากศิลป์นะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้
ขับมาตั้งแต่นู้นสมุทรสาครขับหนีข้ามเขตมาถึงในกรุงเทพ
ตีสามกว่านะครับทุกผู้ชมครับไล่มาจากนู่นใกล้วัดยกระบัดที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร
สะพานขับรถสะพานข้ามแยกบางปะแก้วมุ่งหน้าวงเวียนใหญ่
ขับหนีไปเรื่อยแล้วมาพุ่งชนแนวรั้วใต้สะพานข้ามแยกตากศิลป์
นี่ผู้ก่อเหตุนะครับคุมตัวได้ก็ ลักษณะพูดจาไม่รู้เรื่องนะ
บัตรเบิดอะไรก็ไม่มีนะครับมีคนขับรถบรรทุกคันนี้นะครับ
พ่วงสิบแปดล้อคันนี้เนี่ยเข้ามากับตำรวจด้วยส่วนนี้คือระยะทางนะฮะ
ที่หนีมาเนี่ยห้าสิบสี่กิโลเมตร คนขับรถบรรทุก ชื่อว่านายสุชาติอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าเขาขับรถมาจากนครปฐมจะไปรับน้ำเค็มแถวย่านวัดกาหลงที่สมุทรสาคร
เมื่อคืนนี้มาถึงแถววัดยกระบัดเป็นถนนสองเลนสวนลักษณะทางโค้งจะขึ้นสะพาน
นี่โชเฟอร์รถบรรทุกนะฮะ ตอนนั้นต้องชะลอความเร็ว
คนก่อเหตุเนี่ยมายืนขวางถนนแล้วชักปืนขึ้นมา จ่อใส่หน้ารถบังคับให้หยุดรถ
แล้วยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ด้วยก็พยายามจะขับผ่านไปนะครับ
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยปีนขึ้นมาทางฝั่งซ้ายของรถนะ
มันจะเป็นกระจกรถแล้วมันจะมีลักษณะบันไดอยู่
พยายามใช้เท้าเนี่ยถีบกระจกรถอยู่ตลอดเวลาจะเข้ามาในรถให้ได้
ทางพี่สุชาติเนี่ยเขาก็กลัวมากนี่นะฮะนี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
นี่คนร้ายเห็นไหมโหนอยู่เหมือนในหนังเลย พยายามจะเข้ามาให้ได้
พี่สุชาติก็แบบแข็งใจขับไปแบบกะว่าให้เจอเจ้าหน้าที่นะครับ
สุดท้ายเนี่ยไปถึงจุดป้อมตำรวจทางหลวงพระรามสอง
ที่สมุทรสาครพี่สุชาติก็จอดรถแล้วลงจากรถเพื่อจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่
จังหวะนี้นี่แหละคนร้ายเนี่ยฉวยโอกาสขึ้นมาแล้วขับรถหนีมาเลยฮะ

เบื้องต้นจากการสอบปากคำคนร้ายให้การวกวนนะฮะแต่เท่าที่สอบได้ก็คือเสพยาบ้ามาห้าเม็ดก่อนจะก่อเหตุ
แล้วดื่มเหล้าด้วยนะแถมยังอ้างอีกนี่โอ้โหเห็นไหม อ้างบอกว่าเนี่ย เพิ่งไปยิงคนตายมานะฮะ
แต่วงปืนต่างบอกทิ้งแม่น้ำท่าจีนไปแล้วนี่คุมตัวได้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
สพบ้านแพ้วสมุทรสาคร ก็มารับตัวไปดำเนินคดีต่อ
คนขับรถพ่วงบอกโอ้โหเมื่อคืนนี้ตกใจมากอยู่ดีเนี่ยบุกขึ้นมาอย่างนี้เลย
อุตส่าห์เจอป้อมตำรวจแล้วยังมาขึ้นรถแล้วขับหลบหนีไปอีก ค่ะ